ที่จังหวัดพยาวเออไปที่นี่แล้วค่ะ
คุณผู้ชมอยากจะให้ไปกินข้าวซอยค่ะ
เพราะว่าร้านนี้ก็เด็ดดวงเหมือนกันนะคะ
แถมวันนี้มีโปรโมชั่นมาฝากด้วย
ไปกันที่ร้านฮักส้มตำบ้านถ้ำค่ะ
ตำบลบ้านถ้ำอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาว
ร้านนี้เขามีเมนูเด็ดนั่นคือ ข้าวซอยน่องไก่สูตรเฉพาะ จริงนะ
ถามว่าข้าวซอยต้องกินกับอะไรถ้าถามมุมผมนะผมชอบน่องไก่ที่สุด มันจะมีเนื้อมีหมูก็ว่าไปใช่ไหมแต่ว่าน่องไก่น่าจะเป็นที่นิยมมากที่สุดค่ะ
เพราะว่าร้านนี้เขามีน่องไก่ชิ้นโตเนื้อนุ่มเด้งนี่เห็นไหม ดูดิ
เคี้ยวไปนี่ละลายในปากเลยนะคะและที่ถูกใจมากคือราคาเพียงแค่ชามละสี่สิบ
เป็นเมนูที่ลูกค้าติดอกติดใจพูดกันปากต่อปากเลยว่าถ้ามาร้านนี้นะต้องมากินข้าวซอยน้องไก่
อิ่มกันจนจุกเลยเจ้า จุกเลยเจ้าอะเห็นไหมพี่เขากินอวดเราให้เห็นเลยว่ามันละลายจริงๆนะคะ เอาจุกเจ้า
โอ้อเด็ดอร่อยแบบนี้ต้องรีบไปทานเจ้าของร้านฮักส้มตำบ้านถ้ำแล้วค่ะก็คือคุณบุษกรจันเป็งนะคะ
คุณบุษกรบอกว่านอกจากจะมีข้าวซอยสูตรเด็ดแล้วนะทางร้านเนี่ยยังมีส้มตำขนมจีนน้ำเงี้ยวและอาหารตามสั่งขายด้วย
ดีจัง หลากหลายตามชอบเลยร้านเปิดขายสิบโมงเป็นต้นไปและหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ
ส่วนแฟนๆตลอดข่าวที่อยู่พะเยาหรือใกล้เคียง วันนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นเด็ดๆมาฝากจ้า เออ สวัสดีค่ะ แฟนๆรายการตลอดข่าวนะคะ ทุกท่าน
นะคะวันนี้ร้านฮักส้มตำบ้านถ้ำมีโปรโมชั่นดีๆนะคะสำหรับท่านที่ รู้จักร้านฮักส้มตำผ่านรายการตลอดข่าวนะคะก็จะมีโปรโมชั่นคือถ้าทานที่ร้านครบสามร้อยบาท มีการเช็คอินผ่านหน้าเพจของร้านนะคะจะแถมฟรีเลยค่ะ ส้มตำปูปลาร้าหรือว่าขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะ
ขอบคุณครับมันเข้ากันอยู่เหมือนกันนะข้าวซอยและส้มตำ
อ่ารสชาติมันก็หลากหลายนะเผ็ดร้อนเค็มเปรี้ยวหวานนะคะ
ดังนั้นใครที่ไปร้านฮักส้มตำบ้านถ้ำนะคะแล้วเช็คอินที่ร้านสั่งซื้ออาหารต่าง
ครบสามร้อยบาทคุณได้รับไปเลยสิทธิพิเศษเพิ่มเติมจะเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวก็ได้หรือว่าส้มตำก็ได้
และสำหรับใครที่ไปวันนี้จนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมโอ้โหได้โปรกันไปยาวๆสามวันเลยนะคะ
น่ากินมากเลยอะ อ่าค่ะเดี๋ยวนั้นฉันบอกผิดไปค่ะ
มันสั้นไปต้องสามสิบเอ็ดมกราคม อ๋อยาว จนถึง ก็คือตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดมกราคมปีหน้า
เดือนกว่านะจ๊ะ เอารีบไปเลย โอ้ยดี ดูคุณพี่เขาแทะน่องไก่โชว์เราสิคะคุณ
แล้วจะไม่ไปได้ยังไง ใช่น่ากินน่าทานขนาดนี้ไปแล้วอย่าลืมนะบอกว่า